สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะมาช่วยบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งที่ตอนนี้ขยายตัวเป็นวงกว้างในหลายจังหวัด
ฝนเหล่านี้นั้นจะเทลงมาเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสามสิบสามแห่งทั่วประเทศได้หรือไม่ต้องติดตามกันดีๆ
แล้วก็ฝนจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับจากระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีครับ

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในตอนนี้มีสองปัจจัยด้วยกัน
ปัจจัยแรกเป็นปัจจัยบริเวณตอนบนของไทยครับ
เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
การว่าจะเคลื่อนมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของไทยไป

ถ้าหากเราดูกราฟิกแสดงการเคลื่อนที่ของคลื่นกระแสลมดังกล่าว
จะพบว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นมีการเคลื่อนที่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดฝนได้ในระยะนี้นะครับ
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ตอนนี้ก็ได้รับอิทธิพลหนึ่งอิทธิพลที่มีความสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
เป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ก็จะถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น

พรุ่งนี้นั้นโอกาสเกิดฝนเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
จากการคำนวณคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือ
ดังนั้นในบริเวณดังกล่าวคงต้องเตรียมสำรองน้ำที่
จะเกิดจากน้ำฝนในครั้งนี้ด้วยนะครับ

ก็พบว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำต่าง
เขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสามสิบสามแห่งทั่วประเทศไทยนั้น

น้อยมากแค่ไหนแต่ละเขื่อนนั้นสถานการณ์เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนี้พร้อมกัน
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์น้ำในเขื่อนณขณะนี้ทั้งหมด
พบว่าตอนนี้เองมีปริมาณน้ำที่อยู่ในเกณฑ์น้อยวิกฤต
ก็คือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหก แห่ง
มีน้ำอยู่ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกณฑ์พอใช้ครับ สิบ แห่ง
และถ้าหากเปรียบเทียบปริมาณน้ำใช้การได้ของสี่เขื่อนหลักบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
มีน้ำใช้การได้จริงอยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
โดยจะต้องถูกแบ่งไปใช้เพื่อการเกษตรถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อุปโภคบริโภคอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักษาระบบนิเวศอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
และเป็นน้ำต้นทุนเขื่อนรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
คาดการณ์นะครับว่าหากไม่มีน้ำไหลเข้าอ่างเพิ่มอีก
จะทำให้มีน้ำเหลือใช้ได้อีกเพียงแค่เก้าสิบสองวันเท่านั้น
และจากการคาดการณ์สมดุลน้ำในเดือนเมษายนก็พบว่า
พื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประธานของพื้นที่ภาคเหนือ
เสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำมากที่สุดนะครับรวมถึงเกือบทุกจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วย
นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้นั่นก็หมายความว่าฝนที่เทลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะให้ประชาชนรวมไปถึงเกษตรกรในแต่ละพื้นที่

นำไปใช้ในการบริหารจัดการน้ำ
ในช่วงฤดูแรงที่กำลังประสบกันอย่างหนักหน่วงนะตอนนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ